วันนี้หลาย ๆ คนก็เกดเชื่อนะคะ

ว่าจะมีพิธีการอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เคยพูดให้ฟังว่าพร้อมเขาเป็นคนที่แบบเฉยๆนิ่ง
นิ่งแล้วก็ดูเป็นคนสุขุมเป็นผู้ใหญ่
เกดคิดว่าเขาคงไม่ทำอะไรน่ารักแบบนี้ได้
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเคยเหมือนกับแซวคนอื่นนะคะ

เออดูไปนะเนี่ยเราไม่มีหรอกอะไรเงี้ย

คือตกใจแล้วก็ดีใจแล้วก็

แล้วก็หนึ่งเนี่ยเราไปไปแสดงความยินดีกับงานแต่งงานของเพื่อน
เพื่อนที่เป็นที่ไปงานแต่งงานเรายังแซวเลยว่าสุดท้ายแล้วก็
ไปงานเธอเราได้เลยได้มีงานตัวเองเลยอะไรเงี้ย
สองเนี่ยก็มีหลานๆพี่สาวไปด้วย
ก็คิดว่าเออเราเป็นทริปครอบครัวมีหลานอยู่ด้วยมีเด็กอะไรเงี้ย

แล้วก็เก๋เองเนี่ยก็เอา YouTube ของเก๋อะ

สมาธิมันก็เลยไม่ได้ไปใส่ใจว่ามันจะเกิด moment น่ารักน่ารั

ก็ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคุกเข่าทำไมอะไรเงี้ย

ไม่คิดว่าจะได้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ เขิน ไม่แต่ตัว เป็นช่วงเวลาที่เรา พร้อมพอดี

อันนี้อันนี้อันนี้สวมแล้วพูดได้แล้วเนอะ

นึกว่าคุณพอเขาขอแต่งงานไปเมื่อนานมาแล้ว

ปีหน้าน่าจะมีเรื่องดีๆให้กับครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวได้ดีใจ

แล้วเราก็ตกลงกันไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้คิดว่าต้องมีเป็น
เป็น proper เป็นพิธีการขนาดนี้ค่ะ
ว่าเออเราถึงเวลาแล้วนะตอนนี้ทุกอย่าง
ก็พร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราคบกันมาเก้าปีแล้ว
นะอะไรเงี้ยเลขสวยพอดีอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ไปดู เลิกงาม จริง ๆ จะบอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไปดูฤกษ์อะไรเลยนะคะถ้าเอาจริงๆเลยเพราะว่า
เอาฤกษ์สะดวก แล้วก็ อย่างที่บอกว่าอืม

ไปแรกไปแล้ว ก็จะเหลือพิธีกรรมทางศาสนา

ก็จะเป็นงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองแล้วค่ะ มีเรื่อง

คือตอนนี้พอดีมีวันที่เราอยากทำปรากฏว่าเพื่อนเราไม่อยู่
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ติดธุระอะไรอย่างเงี้ยไม่สะดวก

ตอนนี้เริ่มเริ่มเตรียมงานหรือยัง เพิ่ง

เพราะว่าวันนี้เป็นงานแรกเลยที่มาทำงานอีเวนต์จริง
อย่างวันนั้นอาทิตย์ที่แล้วใครไปสัมภาษณ์เก๋ที่งานช้าง เออ

ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นกิจลักษณะ

เก๋คิดว่าเออตัวเองคงไม่ได้มีโอกาสมาเจอน้องๆ

อยากจะยกให้เป็นหน้าที่ของพร้อมไปเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้กี่เชื่อหลายๆคนก็ต้องแบบเออ

พอมันก็ทำมาคือเขายังทำวิธีการน่ารัก

ทำหน้าที่ต่อไป แล้วเราไม่ ต้องออก เออไอดงไอเดียเรามีไหมครับพี่เก๋ที่เราอยากได้อยากได้ธีมแบบไหนในฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยเออที่เราฝันจริงๆก็มีไม่ได้มีธีมเลยนะคะในเอาจริงๆถ้าในฝันนะ

งานเราให้คนเอาสัตว์เลี้ยงมาได้ไหม

จริงๆ ถ้าเกิดตัวสองตัวก็โอเคนะ
แต่ถ้าเกิดเราเอามาทุกคนเลยล่ะ คือ

ล่นๆแต่ยัง จะเป็นไปได้ไหมคะนี้

เดี๋ยวรอให้พร้อมก็ พิจารณา
ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเห็นเขาทำมาได้ดีแล้วนะคะ

ก็เลยคิดว่าเขาก็ต้องเป็นพ่องานให้เก๋ที่ดี
แล้วก็ไหนๆก็เก๋ก็แซวเขาแล้วว่าไหนๆเขาทำเซอร์ไพรส์กันแล้วอะไรเงี้ย

ว่ามันจะเป็นงานแต่งงานที่เราอยากจะได้จริงๆหรือเปล่า
พี่เกดวางไว้ยังคะว่าใครจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวเรา มีติดต่อ เพื่อนๆไปยังจริง ยังไม่ได้เริ่มคุยกับใครเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็มาแสดงความ

จากต่างประเทศปั๊บพอดีก็มีแบบว่าธุรกิจในไม่เรียกธุรกิจมีธุระในครอบครัวนิดนึงอะนะ
แล้วก็เก๋ไปเจอพบปะผู้ใหญ่ที่เก๋เคารพนับถือ
ไปทักทายสวัสดีด้วยพูดด้วยปากเปล่าของเราก่อน
เนี่ยค่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะต้องไปคุยกันดีก่อนว่าเขาทำยังไงกันบ้าง
ก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าถึงวันของตัวเองจะต้องแบบ
ทำอะไรไม่เป็นขนาดนี้อะไรเงี้ยเออ ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมีอะไรไม่เป็น เออ
ต้องเริ่มจากอะไรก่อนอะไรเงี้ยยังไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆค่ะ

สั้นนะได้ใจความนะ ได้